ที่นี่พวกเรารู้สึกอบอุ่นใจ
มีความสุข มีความยินดี
แล้วก็สามารถที่จะพูดคุย
ให้คำปรึกษากับพวกเราได้ใน ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ

มาด้วยกันทั้งหมดนะครับในส่วนของทหารตำรวจ
ทุกคนนะครับได้รับการสั่งสอนอบรมในเรื่องของระเบียบวินัย
เรื่องของความ เชื่อมั่นความศรัทธาความเคารพเทิดทูนในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ความจงรักภักดีสิ่งเหล่านี้ได้ถูกปลูกฝังในตัวพวกเราเสมอมาจนถึงทุกวันนี้
และมีวันที่จะเสื่อมคลายไป
และท่านประธานองคมนตรีก็ได้สั่งสอนเพิ่มเติม
กำหนดรูปแบบกรอบในการ ดำเนินการในการดำรงชีวิตในระหว่างการรับราชการทหาร
สิ่งนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจถึงความผูกพันเหล่านี้
การที่เราเป็นทหาร หรือแม้กระทั่งเป็นข้าราชการอะไรก็ตาม
เราได้รับการสอนสั่งว่าเราจะต้องทำเพื่อคนอื่นเสมอมา

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ
เราจะต้องดำรงรักษาวัฒนธรรมเหล่านี้ให้ได้
ที่เราเกิดมาเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน

ตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่
เราควรจะต้องทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์
ให้กับแผ่นดินผืนนี้ที่เราเจริญเติบโตขึ้นมาในวันนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้
ท่านประธานองคมนตรีได้สั่งสอนพวกเราเสมอมา
แล้วก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญในสถาบันชาติศาสนา
พระมหากษัตริย์ไปอย่างต่อเนื่อง
สิ่งเหล่านี้ก็อยู่กับพวกเราทุกคนไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่
ยรติยศที่ทุกคนก็ให้เราจากการทำความดี
ไม่ใช่ให้เกียรติจะได้มาจากอย่างสิ่งอื่น
ในการบริหารของเราแล้วก็ปรับให้สอดคล้องกับการทำงานในแต่ละมิติของพวกเรา
ซึ่งวันนี้ผมก็พยายามจะทำทุกๆอย่าง ให้สอดคล้องโดยนำสิ่งที่เราทำมาแล้วในอดีตมามาประยุกต์
มาทำให้มันสามารถเกิดผลสำเร็จให้ได้โดยเร็วทั้งนี้เพื่อชาติและประชาชนของเรา

เนื่องในโอกาสอันเป็นมงคลครั้งนี้กระผม ในนามของทุกคนที่มาร่วมที่นี่แล้วก็ไม่ได้มาร่วมในวันนี้
ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีไตรสิ่งทั้งหลาย เดชะพระเมียนแผ่ไพศาลแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ขอให้โปรดได้ดลบันดาลให้ท่านประธานองคมนตรีจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเช่นเดิมตลอดไป
และผมขอ กราบขอพรและขอ รดน้ำเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย ครับกับผม
นายก เพื่อน รักของผม พวกเรา มี ความ
ยินดีมีความยินดี ที่ ได้เห็นนายก
และ กองทัพ กับค่าย
ราชการ หน่วยต่างๆ
ได้ช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง
จนกระทั่งถึงวันนี้
พวกเราพูดได้เต็มปากว่า
รัฐบาลของนายกไม่โกง
เพราะว่าเป็นคนที่เห็นแก่ส่วนรวมจริงๆ
ก็ คนที่จะซื่อสัตย์สุจริต
ต้องเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกล

หรือพวกพ้องพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิด
เพราะงั้น ผมพูด กับเพื่อนๆเสมอว่า
รัฐบาลนี้จะเก่งไม่เก่ง

แต่ผมแน่ใจอย่างหนึ่งว่า

ยืดอกพูดได้เลยว่า
รัฐบาลของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่โกง
ถ้าผมพูดผิด นายกก็ต้องไปจัดการ
ก็ขอขอบคุณที่ระลึกถึงกันมาโดยตลอด
ผมเคยบอกกับพวกเราว่า
การรักษาประเพณีวัฒนธรรมของชาติบ้านเมืองของเรา ก็คือการ

ผมขอฝากนายกอีกครั้งว่า
ไม่ทราบว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว

การรักษาวัฒนธรรมประเพณีก็คือการรักษาชาติ
ก็ พวกเราก็ อายุมากแล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะ ให้พรหรือก็ ร่วมกันอธิษฐาน
ขอให้ นายก และเพื่อนๆทุกคน

จงมีร่างกายแข็งแรง

ใจที่มุ่งมั่นจะทำงานเพื่อคนอื่น

ได้สำเร็จผล คนชมเชย

เกิดขึ้นแก่นายกรัฐบาลนี้
และคนไทยที่นายกดูแลอยู่

ขอ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
คุ้มครอง นายกและ พวกเรา ทุกคน
ขอให้พระบารมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นเกราะกำบัง ให้เราได้ทำแต่ความดี
เพื่อ พระองค์ท่านและเพื่อชาติบ้านเมืองของเรา
ขอให้ทุกคนมีแต่ความดีในตัว

ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบล้าน
และดูแลชาติบ้านเมือง

ที่จะให้ชาติบ้านเมืองของเราก้าวไปข้างหน้า
ด้วยฝีมือของพวกเราด้วยกัน
ขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่ง ผมจะจำความเป็นเพื่อนไว้
ไม่นานที่สุดก็จะนานได้ ขอบคุณมาก
บนตรง นั่นนั่น